เพราะว่าวันนี้มีการโหวตนายกรัฐมนตรี

ดังนั้นค่ะทางอาจารย์วันนอร์เนี่ยนะคะ

แล้วกำหนดเวลาที่จะอภิปรายเอาไว้
ชั่วโมงในห้าชั่วโมงนี้ต้องแบ่งค่ะ
แบ่งสัดส่วนเป็นของสวสองชั่วโมง

จะมีการอภิปรายห้าชั่วโมงจากสิบโมง

บ่ายสามเนี่ยน่าจะได้ลงมติในช่วงเวลานั้น
ช่วงนั้นถ้าเกิดว่าหน้าจอไทยรัฐทีวี
ก็จะเป็นช่วงเวลารายการเปิดปากกับภาคภูมิ วันนี้จะเป็นรายการพิเศษ
วันนี้จะเป็นรายการพิเศษ ดูยาวๆเลยค่ะจากเปิดปากกับภาคภูมิแล้วนะ

ช่วงนั้นสามโมงถึงห้าโมงครึ่ง
ก็จะเป็นการโหวตนายกผู้ที่ถูกเสนอชื่อ

ไม่จำเป็นต้องแสดงวิสัยทัศน์ต่อที่ประชุมนะคะ
เพราะว่ารัฐธรรมนูลก็ไม่ได้ระบุไว้
ที่ประชุมรัฐสภาก็ไม่ได้กำหนดไว้
ข้อบังคับของ รัฐสภาไม่ได้กำหนดไว้เหมือนกัน

ทีนี้ท่าทีท่าทีของสวต่อการลงมติโหวตเลือกนายก
ต้องถามคุณเสรีสุวรรณภานนท์ครับ
หนึ่งสวบอกว่าการพิจารณาคุณสมบัติของนายเศรษฐาทวีสิน
แคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยเนี่ย ยังมีอีกหลายเรื่อง

ที่นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐมายื่น
เพราะมันอาจรวมไปถึงพฤติกรรมในอดีตของคุณเศรษฐาด้วย
และที่มีกระแสข่าวว่าสวหลายคนยังไม่เห็นชอบจะให้คุณเศรษฐาเป็นนายก
คุณเสรีมองว่าช่วงนี้คงเป็นความเห็นที่หลากหลายที่ออกมา
แต่ละคนก็มีข้อมูลที่ได้รับมาไม่เหมือนกัน
จึงเป็นเรื่องที่ตอบได้ยากว่าวันนี้จะได้ตัวนายกคนใหม่หรือเปล่า
อันนี้ยังไม่แน่ใจนะคุณผู้ชม
สวอีกท่านหนึ่งครับสวกิติศักดิ์รัตนวราหะ
บอกว่าสัญญาล่าสุดของสวชัดเจนแล้วว่าจะมีสวเกินร้อยเสียง
สนับสนุนให้คุณเศรษฐาเป็นนายกแน่นอน
หลังจากที่พรรคร่วมรัฐบาลสามารถตกลงโควต้ารัฐมนตรีได้
เป็นที่น่าพอใจกันในระดับหนึ่ง
แต่ส่วนตัวของสวกิติศักดิ์ยังยืนยันหลักการไม่โหวตให้นะ
สวกิติศักดิ์ยืนยันไม่โหวตให้คุณเศรษฐาเป็นนายกครับ
เพราะเขาข้องใจเรื่องคุณสมบัติความโปร่งใสที่โดนกล่าวหาเรื่องการ
มีนิติกรรมอำพรางเลี่ยงการจ่ายภาษีในการซื้อขายที่ดินหลาย
กรณีที่คุณเศรษฐายังชี้แจงไม่ชัดเจนอันนี้ในมุมของสวกิตติศักดิ์ครับ
ลองฟังดูหน่อยฮะ
ดูจากสภาพ ในเรื่องคุณธรรมจริยธรรมของคุณเศรษฐาแล้วเนี่ย
ฟันธงว่าไม่ผ่านนะครับ แล้วก็กิติศักดิ์ไม่โหวตให้เศรษฐา
ฟังส วเสรีส วกิติศักดิ์แล้วสวสมชายล่ะว่ายังไง โอ้โ ฮ
คุณสมชายแสวงการบอกว่าจะพิจารณาคุณสมบัติตามกฎหมาย
และต้องดูพฤติกรรมทางจริยธรรมว่าเหมาะสมหรือไม่
โดยเฉพาะเรื่องที่ดินที่คุณเศรษฐาเนี่ยยังไม่มีความชัดเจน
และอาจเกี่ยวข้องกับการช่อราชบังหลวง
หากชี้แจงได้สวก็โหวตให้ผ่าน
แต่หากชี้แจงไม่ได้สวก็ไม่โหวตผ่านให้
คุณผู้ชมเราเคยรายงานไปแล้วใช่ไหมว่า
คุณเศรษฐาไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมา แสดงวิสัยทัศน์

ส่วนกรณีที่นายทักษิณกลับบ้านในวันเดียวกันกับการโหวตนายกเนี่ย
สวสมชายแสวงการยืนยันว่าไม่มีนัยยะทางการเมือง
ทักษิณจะกลับบ้านก็กลับได้อยู่แล้วเพราะเป็นคนไทย
และหากนายทักษิณยอมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ก็ถือว่าเป็นการประนีประนอมเพื่อสลายคั่วอย่างแท้จริง
และที่บางคนบอกว่านายกตัวจริงไม่ใช่นายเศรษฐา
แต่เป็นพลเอกประวิทย์วงสุวรรณหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
สวสมชายมองว่ายังไม่ไปถึงขั้นนั้น
เพราะพักเพื่อไทยยังส่งแคนดิเดตของตัวเองอยู่ครับ